ที่ไปช่วยรถตกน้ำได้ใช่ไหมครับแล้วก็ที่เขาพลาดท่านะครับ
ถูกน้ำซัดไปเสียชีวิต พี่สาวบอกว่ามีลางสังหรณ์นะ
คือน้องชายทำไมหน้าตาดูดำคล้ำดูไม่สดใสเลย ค่ะ
แล้วจริงปลายเดือนนี้ ปลายเดือนตุลาคมนี้ ฮะน้องจะบวชอยู่แล้วนะครับแต่ก็ภูมิใจที่น้องเป็นคน อืมค่ะ
เหตุการณ์ที่นายมงคลคุณเพียรอายุ ยี่สิบสี่ ปีพลเมืองดีที่ไปช่วยรถกระบะตกไหลทางนะครับ
จนตัวเองเนี่ยลื่นล้มและถูกน้ำพัดร่างออกไปกลางทุ่งนาจมหายไป
เหตุเกิดเมื่อวานนี้นะครับที่ถนนสร้างใหม่ตะบนหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้ครอบครัวนะครับไปกับเพื่อนร่วมงานนะฮะนิมนต์พระไปประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณนายมงคลตรงจุดเกิดเหตุ
โดยครอบครัวเดินลุยน้ำนะครับไปทำพิธีจุดธูป นางสาวสันสนีเรียกให้น้องชายกลับบ้านบอก
น้องเอ้ย อยู่ในน้ำมันหนาวไม่มีผ้าห่ม
คุณผู้ชมครับขณะทำพิธีนางสาวสันสนีร้องไห้ตลอดเวลาแบบนี้ครับ
และที่ผมโปรยไปคุณผู้ชมพี่สาวบอกว่ามีลางสังหรณ์
บอกตอนเจอหน้ากันก่อนน้องจะออกมาทำงานเนี่ย
ปกติน้องร่าเริงนะทักทายกันแต่เมื่อวานผิดปกติ
ทำไมหน้าดูดำคล้ำๆนะแต่เธอบอกเธอปากหนักก็ไม่ได้ทักไป
กระทั่งตอนที่เจ้าหน้าที่เอาร่างขึ้นมาน่ะ
หน้ายังคล้ำเหมือนตอนเช้าเลยตกใจมากเสียใจจริง

ติเช้ามาหนูมาถึงร้านเนี่ยค่ะ
น้องอะเขาจะทักจะแซวเล่นตลอด แต่วันนั้นเราลงจากรถไป
เขาเป็นอะไรทำไมหน้าเขาดำจังแต่เราก็ไม่ทักเขา
รอบสามรอบหนูก็ใช่เหรอหนูก็ทำอย่างนี้ค่ะ
หน้าเขาดำแบบผมเขาปิดหน้าแล้วเราก็ไม่รู้ไง
ญาติจะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบางกลางจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ค่ะเวลาน้ำท่วมเนี่ยนะคะก็จะมีจุดอันตรายใหม่ๆ
ที่เกิดขึ้นในจุดที่เราไม่คาดคิด